โอ้โหแต่ละอย่างน่ากินน่าทานทั้งนั้นเลย

แกงไตปลาอย่างนี้แกงพุงปลาอย่างนี้คั่วกลิ้งอย่างนี้
ใช่ไหมน่ากินน่าทานทั้งนั้นเลยครับ
บอกเลยว่ารสชาติอาหารแกงใต้ที่นี่อร่อยเด็ด
แล้วถามว่าอยู่แถวไหนเขาบอกอยู่แถวถนนปัญญารามอินทรา
ตรงข้ามกับปั๊มปตท ปัญญาหลังแฟชั่นไอแลนด์ เหรอเหรอ
กรุงเทพนี่แหละ ร้านเล็กๆตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับแต่บอกเลยว่ารสชาติไม่เล็ก ไปขับรถไปเลย
อร่อยมากจริงเจ้าของร้านคือคุณขวัญ
ขวัญใจลิ้มสกุลสาวใต้จากนคร
น นครศรีนะไม่ใช่นครปฐมข้าวก็ถุงละห้าสิบ บาท ถ้วยละ ห้าสิบ บาท มีคุณนี่แหละคิดอยู่คนเดียว
คุณผู้ชมครับ เขาบอกว่า ยกครัวจากนครนะนครศรีนะ มาเปิด ที่ร้าน กรุงเทพ ผักวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นเครื่องแกงกะ
คุณขวัญเล่าให้ฟังว่าแรกเริ่มเดิมทีร้านแห่งนี้ขายไม่กี่เมนูหรอกค่ะคุณนักข่าว
แต่ปัจจุบันโอ้มายกอดตอนนี้มีไม่ต่ำกว่าสามสิบเมนู
เอามาจากไหนเยอะแยะ คือลูกค้าเวลามาทานทุกวันทุกวันลูกค้าประจำอะเขาก็อยากได้เมนูที่หลากหลายใช่ไหม เยอะจริง ใช่
เจ้าของร้านเขาก็จัดให้ไม่มีกั๊กสูตรเด็ดของที่นี่ก็คือโอ้โหวัตถุดิบ
เขาต้องคัดสรรมาจากนครศรีธรรมราชนะ
จะได้รสชาติของจังหวัดเขาจริง

พริกแกงใต้ที่เรียกว่าใต้แท้
บอกเลยนะว่าแต่ละอย่างเนี่ยคัดสรรมาแล้วอย่างดี สโต

ตาโตนี่กินแล้วโอ้ยดีจังเลยนี่

แล้วถามว่าข้าวแกงแต่ละอย่าง
ถ้าสั่งมาทานแล้วเนี่ยเป็นอย่างไร

เขาบอกว่าถ้าคุณจะกินแกงส้มไอ้เมื่อสักครู่
แกงส้มเนี่ยขนาดของปลาเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าใหญ่โตมโหลานนี่

เห็นไหมเออแล้วถ้าใส่ถุงไปทานโอ้โห
สิบเหรอโอ อืมถุงก้ ลับบ้านอย่างเงี้ย

เขาบอกว่าที่ต้อง ขายราคาแบบนี้นี่ ว้าย

ทำให้เมนูแต่ละเมนูเนี่ยอร่อยขึ้นชื่อเป็นฝีมือคุณแม่
คุณแม่โอ้โหบอกเลยว่าทำให้กินตั้งแต่เด็ก
คุณขวัญเขาก็จำมา เฮ้ยใบเหลียงผัดไข่อะ เห็นไหม
อยากกินเลยทีเดียวเชียวโอ้ปลาทูแค่นี้ก็สบายแล้ว
กลิ้ง คุณผู้ชมครับจากร้านเล็กๆตอนนี้กลายเป็นร้านชื่อดังที่มีลูกค้าประจำมาแบบไม่ขาดสาย
ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้านะฮะยาวไปเรื่อยเลยทีเดียว
แล้วนอกจากนี้ทางร้านเขายังมีโปรโมชั่นมาฝากแฟนตลอดข่าว
ติดตามกันว่าจะเป็นโปรโมชั่นอะไร ไม่มีนะ
แค่ลูกค้าบอกว่าดูมาจากไทยรัฐทีวีนะคะ ซื้อสินค้าอุดหนุนสินค้าที่ร้านครบ สามร้อย บาทนะคะ เราจะมีสัมมนาคุณจากทางร้านเป็นข้าวสารสังหยดจากพัทลุง หนึ่ง กิโลกรัมฟรีนะคะ มีจำนวน ยี่สิบ ชุดค่ะ เร็วๆนะคะ
โอ้ เป็นไง คุ้มไหม โปรโมชั่นนี้ยังคุ้มเลย คุ้มมาก
ใครสนใจก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับร้านเขาอยู่ตรงไหนย้ำอีกที
ถนนปัญญารามอินทากรุงเทพมหานครเอาย้ำง่ายๆอยู่ห้างอยู่หลังห้าง
คุณต้องไปสั่งซื้อเขาด้วยสิเออบอกด้วยนะว่ามาจากรายการตลอดข่าวนะจ๊ะ
ดูรายการนี้มาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าเฮ้ยอร่อยลองไปทานกันดู
ลองไปดีกว่านะอยู่ใกล้บ้านเฮ้ยหิวแล้ว